สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ค่ะคุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
วันนี้นะคะเหล่าศิลปินไทยค่ะยังคงแสดงความจงรักภักดี
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
จึงได้ร่วมกันรังสรรค์เป็นรายการเพลงจากใจถวายพ่อขึ้นมาค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่จัดขึ้นนะคะเพื่อน้อมแสดงความอาลัย
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
กับงานรายการเพลงจากใจถวายพ่อค่ะ ที่จะเป็นการรวบรวมบทเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาถ่ายทอดให้ประชาชนได้รับฟังนะคะพร้อมกับบอกเล่าถึงแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์แต่ละบทเพลงค่ะ
โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบสอง ตุลาคมจะเป็นวันแสดงจริงนะคะ
จะมีบรรดาศิลปินแห่งชาติ ทั้งชาลีอินทรวิจิตร ชรินนันทนาคร
รวมไปถึงนักร้องชื่อดังอย่างนิโคลเทริโอ สอนรามเทพิทักษ์ ลูกว่าพิจิกา
และอีกมากมายค่ะมาร่วมกันขับร้องบทเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
อีกทั้งยังมีการจัดนิทรรศการพระบรมสาธิสลักษณ์จากจิตรกรศิลปินและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเพาะช่าง
งานนี้ค่ะผู้จัดและตัวแทนนักร้องเผยว่าร่วมใจกันจัดทำด้วยความจงรักภักดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เพลงพี่ดี้ก็จะพูดถึงความรู้สึกก่อนจะ
เป็นนิทัศกาลฝีมือของอาจารย์นะคะอาจารย์แล้วก็นักศึกษาจาก วิทยาลัยเพาะช่าง
ก็เลยเอานิทัศกาลมาที่เราจัดกันค่ะ
ของคนในวงการบันเทิงทุกภาคส่วนนะครับเราทำด้วยความจงรักภักดี
ในแต่ละบทเพลงนะคะก็จะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวความทรงจำของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่ประชาชนชาวไทยอย่างเราเรายังคงจดจำแล้วก็บันทึกไว้ในความทรงจำของหัวใจค่ะ
ไม่ใช่แค่คนภาคบันเทิงเท่านั้นนะคะแต่ว่าทุกภาคส่วนเลยค่ะในทั่วประเทศไทย
จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นนะคะ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ